สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู

ก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับอดีตผู้บริหาร สาม คน

ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู
ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตผู้บริหารที่สน.ดุสิต
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน และวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อย

กรณีอนุมัติให้กองทุนเงินสนับสนุนพิเศษ
และส่งเสริมความมั่นคงตามโครงการสวัสดิการเงินกู้ชพค.
ได้แจ้งความดำเนินคดีกับนายสมศักดิ์ตาชัยและนายเกษมกลั่นยิ่งในข้อหาเดียวกันคือ
ความผิดฐานช่อกงตามมาตรา
เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
เป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจโดยตำแหน่งโดยทุจริตตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบมาตรา แปดสิบสาม
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ปี สองพัน
แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง
กรณีอนุมัติให้กองทุนเงินสนับสนุนพิเศษและส่งเสริมความมั่นคงตามโครงการสวัสดิการเงินกู้ชปค.
ได้แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง สาม คน ประกอบด้วย
นายสมศักดิ์ตาชัย นายเกษมกลั่นยิ่ง และนายสุรเดชพรหมโชติในข้อหาเดียวกันกับคดีแรก
กรณีอนุมัติให้กองทุนเงินสนับสนุนพิเศษและส่งเสริมความมั่นคงตามโครงการสวัสดิการเงินกู้ชปค.
ได้แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง สาม คน ประกอบด้วย
นายสมศักดิ์ตาชัย นายเกษมกลั่นยิ่ง และนายสุรเดชพรหมโชติในข้อหาเดียวกัน
คือ ความผิดฐานฉ้อโกงตามมาตรา สามร้อย
เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
เป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจโดยตำแหน่งโดยทุจริต ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบมาตรา แปดสิบสาม
และพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ ปี สองพันห้าร้อยสอง มาตรา สี่ มาตรา แปด และมาตรา สิบเอ็ด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน